คุณอรัชพรกับผมช่วยกันดูเหตุการณ์นี้แล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเท่าไหร่
ยังสงสัยงงว่ารถเมอร์ซีเดสที่มาเนี่ย
ชนบรีโอคันหน้าได้ยังไง
จอดอยู่หรือขับช้าหรือยังไง
คราวนี้เชิญคุณผู้ชมมาช่วยกันดูหน่อย

ว่าชนยังไงถึงตายได้สามศพในรถบีโอ

เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ชนไปแล้วชนไปแล้ว
ฝั่งซ้ายมือที่ไฟส่องมาเนี่ยนะ
คือชนจนกระทั่งรถสะบัดชนขอบทางแล้ว

ใช่ส่วนรถเมอร์ซีเดสป้ายแดงนู่น
ไปจอดอยู่ตรง ที่กั้นตรงกลางกลางทางด่วน
เขาก็เสียหลักกระเด็นไปชนทางฝั่งขอบทางด้านขวาเหมือนกัน
จอดอยู่ไหมบรีโอจอดอยู่ไหม

คุณผู้ชมช่วยกันดูนะแล้วแล้วเม้นต์มาบอกกันนะ

เห็นไฟแดงแล้วเป็นเหมือนไฟเบรกอะ

แต่ว่าเบนท์เองก็อยู่ในเลนซ้ายนะไม่ได้ไม่ได้

เต็ม เอาล่ะดูนะ ฮะ ชนชนเฉียวเฉียวใช่ไหมคะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางด่วนศรีรัฐขั้นที่สองครับ
่งหน้ามอเตอร์เวย์ช่องบริเวณข้ามคลองแสนแสบนะฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสนหัวหมากนะครับ

คละครังสฤษีแปดสี่เก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร

ใช่ฮะข้างหลังพังยับเยินครับ
ในรถมีสามศพเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ชิ้นส่วนรถเนี่ยกระจายเต็มถนนไปหมดนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างอยู่ประมาณสิบห้านาที
จึงนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามศพออกมาได้
มีใครบ้างมีนางสาวชวพรนวลสุวรรณอายุสามสิบคนนี้เป็นคนขับ
นายสมชายจามจุรีอายุสี่สิบสี่คนนี้นั่งข้างคนขับ
นางสาวอัชราเข็มทองอายุสามสิบคนนี้เสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลังฮะ
ทะเบียนต่อเต่าห้าสี่สี่แปดกรุงเทพมหานคร
จอดอยู่ช่องทางขวาสุดครับหน้าพังยับเลย
โดยมีนายจินทวัฒน์พงบางลี่หรือว่าคุณโบ๊ทอายุสามสิบสามปี
เป็นวิทยากรสร้างการเป็นผู้ค้าออนไลน์
แล้วก็เป็นรองกรรมการผู้จัดการของผลิตภัณฑ์
เครื่องสำอางยี่ห้อดังเป็นคนขับรถ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะรถเมอร์เซเดส
ขับมาบนทางด่วนฉลองรัฐแล้วก็วนเข้าทางด่วนศรีรัฐ
ด้วยความเร็วทีเดียวนะฮะมุ่งหน้าไปทางมอเตอร์เวย์
ตอนนั้นเนี่ยรถยนต์ของผู้เสียชีวิตขับอยู่ในช่องทางด้านซ้าย
นะครับก็ถูกรถเมอร์เซเดสพุ่งชนอย่างแรง
ทำให้รถเนี่ยหมุนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตในรถสามศพ
ตำรวจคุมตัวนายจินทวัฒน์คนขับรถเมอร์ซีเดส
ไปสอบสวนแล้วตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

เจ้าหน้าที่นำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรต่อไปฮะ

เพราะ ว่าสามศพทีเดียวนะครับที่เสียชีวิตพร้อมกันฮะ ค่ะ
ทีนี้ทางคดีความว่ายังไงบ้าง
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจโทประสิทธิ์วิรัตยาพร
รองผู้กำกับจราจรทางด่วนสองบอกนะคะว่า

คดีผู้เสียชีวิตสามศพเนี่ยสนหัวหมากจะเป็นคนรับผิดชอบ
แต่คดีจราจรเนี่ยสนทางด่วนสองจะเป็นคนรับผิดชอบ
เขาบอกว่าเขากำลังจะกลับบ้านพักย่านศรีนครินทร์
ถามว่าดื่มมาไหม อืม
ดื่มครับ ยอมรับว่าดื่มมาจริง
เพราะว่าผลการตรวจพอวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
มัน เก้าสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดกฎหมายให้ห้าสิบอะนะคะ
นายจินทวัฒน์เองบาดเจ็บนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ
ที่ลำตัวค่ะเพราะว่าถูกกระแทกจากถุงลมนิรภัย
ตำรวจก็เลยส่งตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อน

ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการเฉียวชนโอ้โห

ร่องรอยการเฉียวชนแบบนี้กล้องวงจรปิดก็ดี

จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในคดีแล้วก็ต้องรอผลชนสูตรพลิกศพจากสนหัวหมากประกอบสำนวนด้วย

ทีนี้มีความกังวลจากฝั่งญาติของผู้เสียชีวิต
เพราะเขาเห็นว่าทางฝั่งคู่กรณีก็คือนายจินทวัฒน์อะ
เป็นคนมีฐานะเนอะมีหน้าตาในสังคม

กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมกลัวจะถูกกดดันทางคดีหรือเปล่า
ตำรวจก็ยืนยันเหมือนทุกครั้งที่เวลามีคนกังวลนั่นแหละค่ะว่า
ผมจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ตอนนี้นายจินทวัฒน์เองรับทราบข้อหาแล้ว
และขอยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็พนักงานสอบสวนให้ประกันตัวเพราะว่าไม่มีท่าทีจะหลบหนีนะคะ
ก็ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดสองแสนบาทในการประกันตัว
สอบปากคำอยู่นานกว่าสามชั่วโมง
นายจินทวัฒน์ก็ออกมาเนี่ยค่ะพนมมือบอกผมขอโทษ

ผมเสียใจกับทั้งสามชีวิตที่สูญเสียไป
แต่ผมไม่มีเจตนาและผมยินดีชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
วันนี้ผมจะไปร่วมงานศพทั้งสามศพด้วย
สึกเสียใจ จากใจ จริงๆ ครับ
จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดครับ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
จะทำเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีที่สุดครับ

ก็เดี๋ยวไปครับพี่

ค่าทุนการศึกษาการเลี้ยงดูบุตรเขาอะครับ ได้คุย

คุยแล้วทางญาติเขารับฟังอะไรไหมครับ

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถประมาท

และขับรถขณะมืนเมาสุรานะคะ
ซึ่งนายจินทวัฒน์ให้การปฏิเสธนะคะ

สั่งสรรค์กับเพื่อนย่านรามอินทรามาจริง

เขาไม่เห็นรถคู่กรณีเลย

จังหวะที่เห็นมันหลบไม่ทันแล้ว อืม
คุณผู้ชมครับไปที่สถาบันนิติเวศนะครับ

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามรายเนี่ยไปรับศพครับ
ซึ่งทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้าคุณผู้ชมดูสิฮะร้องไห้กัน
นางสุดาไทยเจริญนะครับแม่ของนางสาวอัชราเข็มทองหนึ่ง
ผู้เสียชีวิตเล่าว่า ตอนเช้าเนี่ยได้เจอกับนายจินทวัฒน์คนก่อเหตุ

นายจินทวัฒน์ได้กล่าวคำขอโทษแล้วยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง
ทั้งค่าทำศพเบื้องต้น สองหมื่น บาท
แล้วค่าเลี้ยงดูลูกทั้งสามคนของนางสาวอัชรา
รวมทั้งขอไปที่งานศพในจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อขอขมาศพด้วย
เธอเองก็ยินดีหากคู่กรณีจะรับผิดชอบ

เพราะว่าชีวิตลูกสาวเธอเรียกกลับคืนมาไม่ได้แล้ว
ไม่อยากจองเวรซึ่งกันและกันครับ
ขณะที่มีเสียงไหมฮะเดี๋ยวเราฟังเสียงนะครับ
ก็ต้องอโหสิกรรมให้เขาเราจะทำอะไรได้ ทำไปนะลูกเราก็ไม่ได้ฟื้นอะไร คุณแม่ไม่ติดใจ เราจะอะไรมากมายไกลเกลี่ยกันอยู่แต่ว่าตอนนี้มันยัง ไม่เสร็จไง เดี๋ยวเขาจะไปที่งานศพด้วยอย่างเงี้ยไปไม่
เขาก็รถปิดไปแล้วแล้วเขาก็ขอโทษทั่วไปแหละเราจะไปทำไงได้ ของมันตายแล้วคน
พูดไปแล้วก็รื้อฟื้นอะไรไม่ได้ไง
ขณะที่นางนงรักศรีนินนะครับแม่ของนางสาวชวพรนวลสุวรรณบอกว่า
ลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวและเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนช่วงห้าทุ่ม
จะคุยกับลูกสาวเรื่องหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วลูกสาวก็ขอออกไปข้างนอกกับเพื่อนตามปกติ

ไม่มีลางสังหรณ์อะไรเลยว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นคุณผู้ชม
กระทั่งตอนเช้าเพื่อนของลูกโทรมาบอก

ซึ่งตอนนี้เธอยังช็อกและยังทำใจไม่ได้เลยครับ

พูดอะไรเพราะว่าทางเราต้องจัดพิธีให้จบก่อนนะ

คงจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจไป
แล้วก็คือทางพวกพี่ก็
ตอนนี้ก็ขอขอจัดการเรื่องนี้ให้จบก่อน

ออกมาได้ไม่ถึงปีเราก็สูญเสียเลยซึ่งหมายความว่า
เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่เขาอยากจะทำให้พี่ให้น้องให้หลาน
ส่วนศพของนางสาวชวพรนวลสุวรรณนะครับ
ญาตินะครับนำไปบำเพ็ญกุศลนะฮะ

แล้วก็ศพของนางสาวอัชรานะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปที่งานศพที่วัดตะโนดมหาสวัสดิ์ค่ะ
เป็นครอบครัวของนางสาวชวพรนะคะ

คุณแม่นางสาวชวพรค่ะบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยห้าทุ่มแล้วนะ
ลูกสาวมาบอกแม่บอกแม่เดี๋ยวหนูออกไปข้างนอกกับอัชรานะ

พอดีเขาจะไปส่งแฟนหนูจะนั่งไปเป็นเพื่อน ครับ
แม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าก็เห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน
ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยอยู่แล้วแม่ก็ให้ไป
ตอนแรกก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมลูกเราหน้าดูหมองจัง
แต่อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจะเข้านอนเลยไม่ได้แต่งหน้า
ก็เลยอาจจะเออคงแค่เพราะไม่ได้แต่งหน้าละมั้ง
กลายเป็นว่าลูกออกไปแล้วไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลยอะค่ะ
ส่วนพี่สาวของนางสาวชวพรบอกว่า
โอ้โหแบบเสียใจมากทำใจไม่ได้เลย

โตมาด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดเลย

น้องเพิ่งจะได้กลับไปทำงานหลังคลายล็อกโควิด สิบเก้า ไม่นานนี้เองอะ ทำใจอะไร
ไม่ได้จริง ฮะ ทำอะไรด้วยกันทุกอย่างอะนะอยู่ด้วยกันทุกอย่างค่ะ ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน ตอนนี้คือน้องสาวเรา ไม่ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว

ต้องช่วยเพราะว่าเขาจะได้ไม่ห่วงอยากให้เขาไปสบายอยากให้เขาหลับ
ให้สงบให้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ส่วนศพของนางสาวอัชรานะคะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่ามะกรูด
ที่อำเภอสามชุกสุพรรณบุรีค่ะ
นายนพดลพี่ชายก็ไม่แพ้กันล่ะค่ะความเสียใจนี้ ช็อกมาก ครับ
ผมมีน้องสาวอยู่คนเดียวเองอะ วันนี้ไม่มีอีกแล้วอะ
แต่เขาบอกว่าคู่กรณีก็คือนายจินทวัฒน์ติดต่อมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการเจรจากันเรื่องของการชดใช้ด้วย